เรื่องฟ้องหมิ่นได้ เอาไป ก็ ก็ฟ้องสิครับก็ท่านยังว่าเขาเสือกอะ ว่าไป ฟ้องมันเลยครับ แล้วอย่ารับเงินเดือนแล้วกันไอ้ที่บอกว่าไอ้งบประมาณผิดกฎหมายอะ อย่า
เงินเดือนเลยรับเงินเดือนเท่ากับว่าร่วมกันร่วมทำผิดกฎหมายด้วยกัน เป็นสุภาพบุรุษ
ไปว่าผู้หญิงเสือก ผมรับไม่ได้ผมลูกผู้

ใช้ไม่ได้ เอ่อน้องๆครับ เอ่อที่ที่ประชุม คุณเอ๋โดนว่าสื่อ และคุณเอ๋ขอให้สอนการพูด ท่านประธานไม่ขอท่านพูด

ผมเกิดมา ห้าสิบหก ปีเป็นลูกชาย
แล้วผมไม่ใช่วีรบุรุษตรงไหน

สุภาพบุรุษไม่สมควรจะพูดกับผู้หญิงว่าเสือก

ผู้หญิงคนเดียวในในกรรมาธิการ

อดีต ประชาชนให้นามว่า

ทำหน้าที่ประธานกรรมธิการปปช.

ใช้วาจาคำว่าเสือกกับผู้หญิง
ซึ่งเป็นกรรมการคนเดียวในกรรมธิการ

ท่านสังคมตัดสินแล้วกันว่า
บุคคลเนี้ย มีพฤติกรรมยังไงนะครับ
ขอบคุณครับ พี่เอ๋ที่มาเป็นยังไงนะพี่เอ๋ที่ที่มาเป็นยังไงนะครับ ที่มาเป็นยังไงครับ พี่ไพบูลย์ ขออนุญาตแถลงเดี่ยวนะครับ หมายถึงว่าเขา
ทำไมถึงเขาพูดคำว่าเสือกขึ้นมาครับ